มันเป็นเรื่องของความเชื่อคือมุมหนึ่งเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

คุณผู้ชมคนที่เอามาโพสต์ไว้เขาบอกว่าช่วยกันสังเกตหน่อย

อืม วงกลมสีแดงเนี่ยสำหรับตัวเขาเขาบอกว่ามันเป็นหน้าของสุภาพสตรี
คุณผู้หญิงที่นั่งโดยสารมากับรถบรรทุกคันนี้
ไปประสบอุบัติเหตุแล้วเธอก็เสียชีวิต
ก๊อฟพี่เบิร์ตเห็นเป็นอะไรคะ
ที่ทุกคนเห็นคล้ายกันเหมือนหน้าคนอะ
เออเนี่ยค่ะ

ขนลุกจริงคือมันเห็นเป็นหน้าคนมันคือมันชัดมากอะ
ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าผู้ชายยังไม่ค่อยรู้สึกอะไร
เพราะว่าคนที่เสียชีวิตเขาเป็นผู้หญิงไง
นึกออกไหมคะแต่เนี่ยคนเสียชีวิตเป็นผู้หญิงแล้วเป็นหน้าผู้หญิง
นะผู้นำภาพนี้มาโพสต์ไว้ชื่อว่าคุณนพ
นฤทธพลยานพันธ์นะคะโดยระบุบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูในวงแดงนะครับ
ผมมองเป็นใบหน้าคนภาพนี้ถ่ายเมื่อคืนเป็นภาพหน่วยกู้ภัย
กำลังใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ
อุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้หญิงผู้บาดเจ็บหนึ่งรายบริเวณเขาสารโทน
รถคันในภาพเป็นรถคันที่มีผู้เสียชีวิต ในโพสต์ยังระบุด้วยนะคะ อืม
บอกว่าลองสังเกตนะครับ ภาพด้านซ้ายมือเป็นภาพที่ยังไม่ปรับแสง
ส่วนภาพขวามือก๊อฟพี่เบิร์ตพอปรับแสงแล้วชัดกว่าเดิมไหม
ก็จะเป็นหน้าขาวขึ้นมาเลยมีตามีจมูกมีปาก
ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
ภาพนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
เขาถ่ายไว้ขณะที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนกันก็คือ
ฝั่งหนึ่งเป็นรถสิบล้ออีกฝั่งหนึ่งเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ฝั่งที่บรรทุกรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยเข้าบรรทุกข้าวสารมานะคะ
ไปก่อเหตุชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อค่ะบรรทุกน้ำมันมาค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชสีมากบินบุรี
หน้าสำนักสงฆ์เขาทรายทางลงสารปู่โทนหมู่ที่สี่ตำบลบุพรามอำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีช่วงสักประมาณสองทุ่มครึ่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อุบัติเหตุครั้งนี้คนขับรถบรรทุกสิบล้อบาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตค่ะ
หน่วยกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือครั้งนี้นะคะยืนยันบอกว่า
หลังจากที่หญิงสาวที่เสียชีวิตในรถบรรทุกสิบล้อนะคะเสียชีวิตลง
ลักษณะการเสียชีวิตของเธอคือนอนคว่ำหน้า
แต่ภาพที่ถ่ายติดเนี่ยกลับเป็นหน้าผู้หญิงที่โผล่ขึ้นมา
แล้วลักษณะให้เห็นชัดเจนแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้เชื่อว่า
นี่คือวิญญาณของผู้เสียชีวิตมาปรากฏให้เห็นนะคะ
เพราะว่าตรงจุดนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
นับไม่ถ้วนชาวบ้านเรียกตรงนี้ว่าโค้งพันศพ
ไม่ใช่โค้งร้อยศพนะคะพอเกิดอุบัติเหตุก็จะมีคนเจ็บ
แล้วก็คนตายทุกครั้งมุมหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อ

มุมหนึ่งเป็นเรื่องของการเตือนภัยเตือนใจด้วยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องใช้เส้นทางนี้เนี่ย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ
ถนนสายสามศูนย์สี่นครราชศรีมากบินบุรี
หน้าสำนักสงฆ์เขาทรายทางลงศาลปู่โทนค่ะ ใช่